ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะ

ต้องขอขอบคุณที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็เป็นวันพิเศษสำหรับผมกับเก๋มากๆนะครับ
แล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้มาร่วมในวันนี้ครับ

ก็สวัสดีนะคะพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะคะ

และที่สำคัญเนี่ยวันนี้ถือเป็นวันดีมากๆ

แล้วก็ขอบคุณเต้ยด้วยไม่รู้เต้ยอยู่ไหนนะคะ

ก็หวังว่าการต้อนรับของเราเนี่ยจะไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะคะ

ขนมทุกอย่างมีคนบอกอร่อยห่อกลับบ้านได้

เดี๋ยวบอกทางทีมงานของ W Hotel ได้นะคะ
ห่อกลับบ้านได้ เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะพีทอะ

ค่ะอะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการพูดคุยกันนะคะ สวัสดีนะคะพี่ก้อน สวัสดีครับ
ต้องถามเก๋ก่อนว่าเก๋ตื่นเต้นไหม
ถ้าบอกว่าไม่ตื่นเต้นคงเป็นไปไม่ได้

ตื่นเต้นมากแต่จำทุกภาพได้

ไอ้ที่เตรียมมาว่าจะทำอะไรบ้างหรือจะพูดอะไร
หรือจะยิ้มยังไง มีการยิ้มยังไงด้วยนะ จะยืนตรงไหน
ไม่ได้ทำอย่างที่เตรียมเลยค่ะ

เกดรู้สึกว่าตอนนี้เราจะ live stream ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วใช่ไหมคะใน YouTube อะ
เรามีเราเรามีเขาเรียกว่าถ่ายทอดกึ่งสดอะนะคะ

ก็ก็เมื่อเช้าที่จริงก็ผมไปถึงโบสถ์ตั้งแต่เช้านะครับ
ประมาณแปดโมงครึ่ง
แล้วก็ตื่นเต้นจนที่เจอ
ญาติญาติเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาแล้วมาแสดงความยินดีกับเรา

เริ่มตื่นเต้นตอนตอนนั้นตอนแรกที่ผ่านมา

ตื่นเต้นแต่ look forward ที่จะมาถึงวันนี้
คือคนถามว่าแบบว่าเอ้ยตื่นเต้นไหมอันนี้เอาจริง ๆ เลยนะคะ
คือเราไม่ตื่นเต้นเลยอะจนกระทั่งแบบว่าวินาทีสำหรับเก๋นะคะ เก๋ไม่ไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยจนประตูเบิดจนประตู
โบสถ์เปิดเพราะว่าเหมือนเราห่วงทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มัวจะห่วงว่าแบบร้อนหรือเปล่า
คนมารอได้ได้กาแฟไหมขนมอร่อยหรือเปล่าอะไร

อะไรเงี้ยก็มีแต่ห่วงแบบเพื่อนๆทุกคนที่มาอะไรเงี้ยค่ะ

คือความรู้สึกมันคือมันมันไม่ใช่แค่ความรักของเราสองคนนะ
เห็นเพื่อนตั้งแต่เด็กๆมานะคะโดยเฉพาะเพื่อนเจ้าสาวเก๋เนี่ย

นุบาลมัธยมจริงๆมหาวิทยาลัยเพื่อนวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือน้ำตาเอ่อจนแบบ
มองอะไรไม่เห็นเลยอย่างนั้นเลยอะค่ะ

ก็มีนิดเดียวมีช่วงที่
ที่เก๋เดินมาใน aisle เข้ามาข้างหน้า
แล้วก็พี่ต้องเดินกลับไปรับเขา

ก็มีการส่ง ก็กอดคุณพ่อ
แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อแป๊บเดียวครับ

คือเก๋อะค่ะตอนที่เราเราเผอิญเรามีการซ้อมใหญ่

ก็บอกพร้อมว่าบางทีเราพี่เนี่ยดูหนังฝรั่งจนเคยชิน
เราดูหนังแบบว่า ผู้ชายจะเป็นคนเปิดเวล

ต้องเป็นคุณ พ่อ คือคุณ พ่อคุณพ่อของเก๋เป็นคนเปิด

เหมือนคนผู้ชายขึ้นที่ดูแลดูแลลูกสาวคนต่อไป
อย่างนี้ครับนี่คือนี่คือคอนเซ็ปต์ของพิธี
คือตอนนั้นนะตื้นตันมากเลยอะ คือแบบ

ลืมตาในน้ำอย่างนั้นเลยคือน้ำแบบคอไปหมดเลยมอง

เอ๊ะ makeup กันน้ำหรือเปล่า ใช่
ค่ะก็จริงๆหลังจากเสร็จพิธีเช้าเนี่ย
ก็พากันมาเนี่ยฉลองกับน้องๆสื่อพี่ๆสื่อมวลชนก่อน

มีมีวันนี้เอ่อตอนช่วงเช้า

เราจะบินไปเชียงใหม่ นะครับแล้วก็
แล้วก็มีงานเย็นวันเสาร์ที่เป็นงาน

ไม่ไม่เหนื่อยอะ ไม่

ช่วยไหม อันนี้มันจะหล่นอีก

คืออย่างที่ตั้งใจอะนะคะคือพร้อมเองเนี่ยเรา
เราทั้งสองคนก็แบบมีเพื่อนเยอะมากจากหลากหลายที่
นะคะเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้งานเลี้ยงเราเนี่ยมีความสุข

ก็ยังแซวพร้อมเลยว่าเอ๊ะเราแต่งงานประเพณีอินเดียหรือเปล่า

ก็คือรอบเช้าเนี่ยพิธีในโบสถ์เนี่ยมี สี่ร้อย คน
กลางวันก็มีน้องๆพี่ๆสื่อมวลชนประมาณหนึ่งร้อยท่าน
แล้วตอนเย็นก็จะมีงานเลี้ยงอีก สี่ร้อย ท่าน
แล้วก็จะไปต่อที่เชียงใหม่อีก สองร้อย ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ที่จริงเมื่อ สิบปีกับสามเดือนที่แล้ว
เราเจอกันที่เชียงใหม่ครับ

แต่ว่าเราก็อยากจะกลับที่นู่น
แต่จริงๆแล้วเราก็อยากจะ หาที่แต่งงานที่อากาศเย็นหน่อย

หรือว่า เรียกว่าปลุกฟื้นความทรงจำ
คือตอนนั้นเนี่ยเก๋ไปทำงานให้บริษัทคุณพร้อมนะครับ
หอมเคยทำงานบริษัทแบบว่าบรรจุภัณฑ์

ใช่ค่ะ อ๋อที่ที่ งาน

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเจอครั้งแรกที่วิรันดามันอยู่บนภูเขา ครับ
ก็เลยแบบสงสารเพื่อนๆที่ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยคิดว่าเราทำในตัวเมืองดีกว่า
จริงจะบอกว่างานปาร์ตี้เราไม่มีธีมเลยนะคะ

เป็นความรู้สึกเหมือนบ้านมากกว่าครับ

ครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้รอบสอง

กี่กะรัตดีคะพร้อม กี่กะรัตดี

เขาเซอร์ไพรส์ก็คือ แหวนเม็ดเนี่ยค่ะคือตอนที่พร้อมคุกเข่าขอแต่งงานที่อิตาลีตอนนั้นที่ไปเที่ยวอะนะคะ
ส่วนแหวนรอบรอบนิ้วเนี่ยเป็นแหวนที่เมื่อกี้เราเรา แลกคำสาบานกันในโบสถ์นะคะ

จากแหวนเพชรแล้ว ค่ะก็จริงๆอย่างที่พร้อมบอกอะค่ะว่าอยากได้อะไรพร้อมก็ให้อยู่แล้ว
พูดกันในโบสถ์นะคะคำพูดอะไรบ้าง briefly ก็ได้ Well, well.

ผมก็สัญญาผมจะไม่โกรธเกินสิบนาที
คือเมื่อกี้เราเหมือนเราเราเราเขาเรียกว่าบาทหลวงอวยพรเราอะค่ะ
คุณพร้อมก็บอกว่าเนี่ยเขาสัญญาว่าเขาจะรักและดูแลเก๋
กับอันที่สองคือเขาจะไม่โกรธเกลียดนานเกินสิบนาที
วงเล็บนะ ถึงแม้ว่าเราจะไปต่างประเทศแล้ว

ส่วนของเก๋เองเก๋ก็บอกเขาว่าเก๋เนี่ย
จะดูแลและเป็นกำลังใจเขาเสมอ
แล้วเราก็จะหัวเราะด้วยกัน แต่ว่าเราจะไม่มีการหัวเราะเยาะกัน
แล้วก็จะเป็นบ่าให้พร้อมเนี่ยเวลาที่พร้อมเขาเหนื่อยล้า
แล้วก็เป็นโจ๊กของเก๋นะคะ เพราะว่าเราเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบไม่ได้มีแม่บ้านอยู่ประจำ

เพราะว่าคุณพร้อมเคยพยายามแล้วค่ะ

ใส่เสื้อเข้าไปสีขาวออกมาทุกอย่างเป็นสีเทาหมด

แล้วก็เกดสัญญาว่าจะเป็นคนดูแลเรื่องเสื้อผ้าให้เอง

พอดีเป็นคนชอบทำข้าวด้วยกับข้าวด้วยครับผม

ผมทำให้เขาทานเขาทานดีกว่านะ

ต้องเปลี่ยนแปลงเลย คือนอกจากเราจะ
เก๋จะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย
เก๋มีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเก๋ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไม่แทบไม่ต้องมีอะไรต้องเปลี่ยน
เลยอะค่ะ

จะไปฮันนีมูนที่เอ่อตรงใต้ของ

South of France เอ่อแต่ยังไม่ไปไม่รีบ

กรานต์ครับช่วงเมษา ครับ
อากาศช่วงนี้ยังเย็นอยู่แถวยุโรปนะ
รอให้อากาศลองอุ่นกว่านี้นิดนึง
คุณ คุณพร้อมก็เห็น โอ้ย คุณพร้อมก็ ค่อยไป

พาไปคานเอง ก็เลยจะไปซ้อม

ไปโมนาโคไปนีส
ค่ะ ก็ หลังแต่งนี่คือเปิดดูเลยไหมครับ เรื่องทายาท ปล่อยธรรมชาติแล้วลอง
ก็ จะจะมีก็ มี ไม่เพราะว่า

เพราะว่าเราก็แต่งงานช้าด้วย

นะคะ ครับ งานเพื่อสังคมงานช่วยเหลือนี่ยังทำได้อยู่ไหมคะพี่ท็อป
ทำได้ครับทำได้ทำได้สิ
คือเก๋เป็นคนเขาจิตใจเขาต้องช่วยเหลือ
ตอนนี้เขาช่วยช่วยสัตว์ทั้งหลายใช่ไหมครับ
จิตใจเขาเป็นคนที่มี kind heart อยู่แล้ว
ผมก็ต้องให้เขาทำสิ่งที่เขาชอบทำครับผมแน่นอน
คุณพร้อมใจดีมากก็อย่างวันนี้งานแต่งงานเราค่ะ

หรือก็หรือใครบางคนที่มาร่วมใส่ซองเนี่ย
เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญให้เลย
ก็อยากจะให้ความสุขของเราเนี่ยแบ่งปันเพื่อคนอื่นด้วย
ซึ่งพร้อมก็เห็นด้วยช่วยทั้งคนยากไร้แล้วก็ช่วยทั้งสัตว์ด้วย
เดี๋ยวมาตอนเย็นค่ะ จริงๆจะเอามาตอนนี้แสดงว่าเคยเห็นแล้ว
คือสี่ปอของพี่เนี่ยเดี๋ยวถ้ามาเนี่ยกลัวกลัวน้องๆจะนั่งไม่ติดแบบนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวตอนเย็นๆเขาจะมาร่วมงานทั้งสี่ตัวเลย
ค่ะ เอ๊ะ จะเหลือเหรอ

บอกกันยังไงแล้วที่จริงคือคือ ผมกับเก๋ก็คือแบ่งหน้าที่กันใช่ไหมครับ
เรามีกำลังใจให้กันและกันอยู่ตลอดเวลา
อย่างอย่างเช่นเวลาเกดทำงานสังคมอย่างเนี้ยก็ต้องบางครั้งก็ไม่ง่ายนะครับ
เพราะว่าจะมีคนชอบสิ่งที่เขาทำบางคนก็ไม่ชอบสิ่งที่เขาทำ
ผมกับเขาก็ต้องคุยกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันเสมอครับ
เมื่อเช้าเราจดทะเบียนไปแล้วที่โบสถ์ค่ะ

ยังไงดีคะ
สะกดนางหน่อยนะคะอีกหน่อยอนาคต
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนามสกุลให้พี่เกดด้วย

ผมคิดว่าสิ่งที่ผม เอาเรื่องนี้ดีกว่าว่าสิ่งที่ผมกับเกดชอบโจ๊กกันมาตลอด
แล้วผมที่มันผมรู้สึกว่าเป็นความจริง
แล้วก็ผมเป็นคนเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดที่ได้มีเก๋เป็นเป็นเป็นภรรยาครับ
ก็ พร้อมแย่งอย่าพูดไปแล้วเลยอะ

เขาก็มาเอาแล้วผมล่ะผมเป็นแบบมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยหรอแบบ

บอกไม่ใช่เลย วันนี้เก๋จะบอกว่า
เก๋ว่าหนึ่งชีวิตเนี่ย ทุกคนตามหารักแท้เสมอนะคะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพร้อมค่ะเป็น
มากมากครับ ขอบคุณครับ หอมแก้ม หอมแก้ม หอมแก้ม ขอบคุณค่ะ ได้
สามจุดเลย

นานนะ
ลืมตาหน่อยครับพี่เก๋
เดี๋ยวขอขอฝั่งนี้ด้วยนะคะ